ที่ส่งผลให้เกิดการฆ่ากันตาย

เรื่องนี้เป็นเรื่องของสามีวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองนะครับ
เสพยาบ้าอยู่แล้วก็หลอนฮะ
เห็นแฟนเห็นเมียเป็นตำรวจ

เมียนอนจมกองเลือดเสียชีวิตในเวลาต่อมาคุณ
คือกลัวโดนจับไง ใช่ฮะเหตุสลดใจครั้งนี้เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านหลวง
ตำบลแม่ตีบอำเภองาวจังหวัดลำปางเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนะครับ
เมื่อตำรวจเข้าตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุ
พบนางสาวสิริมาปานเชียงรากอายุ สามสิบ ปีได้รับบาดเจ็บสาหัส
จมกองเลือดเนื่องจากถูกของแข็งตี
จนทำให้ศีรษะบวมปูดแล้วก็ยังมีบาดแผลฟกช้ำตามร่างกาย

ด้านทีมอาสากู้ภัยรีบให้การช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลงาว
แต่ว่านางสาวสิริมาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ขณะที่ชาวบ้านได้ช่วยกันจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้ก็คือนายนนทการทำบุญอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นสามีของผู้ตาย โดยชาวบ้านเล่าว่านายนนทการเนี่ยใช้
ทุบตีภรรยาหลายครั้งทั้งตามร่างกายใบหน้าแล้วก็ศีรษะ
เนื่องจากเกิดอาการคลุ้มคลั่งหลังเสพยาบ้า
ซ้ำอย่างเอะอะโวยวายลั่นบ้านเลยนะครับ
เบื้องต้นนายนนทการให้การกับตำรวจ

และเกิดอาการหลอนว่าจะมีคนเข้ามาทำร้าย
ระหว่างนั้นนางสาวสิริมาซึ่งเป็นภรรยา
เดินเข้ามาในบ้านพอดีทำให้ตัวเขาตกใจ

จะเข้ามาจับกลุ่มเขา เขาเลยรีบวิ่งหนีออกไปนอกบ้าน แต่ก็คว้าเสียมนะฮะเข้ามาเหมือนป้องกันตัว แล้วก็ฟาดไปทุบไป อืม ค่ะ ค่ะอา
ปรากฏว่าทุบเข้าที่ศีรษะภรรยา
แล้วก็เลยทำร้ายลงไปอีกหลายครั้งนะครับ
อกจากนี้ตำรวจยังตรวจพบอุปกรณ์การเสพยาบ้านหนึ่งชุดในห้องนอน
ก็คุมตัวนายนนทการไปตรวจหาสารเสพติดแล้วก็สอบสวนโดยละเอียดแน่นอนครับ
พบสารเสพติดในร่างกายก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นครับ